อยค่ะ ใช่ค่ะมาเริ่มกันที่ข่าวแรก
ไปรวมกันอยู่ช่องหนึ่งว่าอย่างนั้นนะคะ
ว่านักแสดงในสังกัดของช่องตัวเองเนี่ยจะมีการย้ายตามกันไปหรือเปล่านะคะ
อย่างนี้ค่ะแฟนคลับของคู่จิ้นพระนางวิกหมอชิด
อย่างไม้พัทรเดชแล้วก็ปุ๊กลุ๊กฝนทิพย์นะคะ

เพราะว่าตอนนี้ปุ๊กลุ๊กเองเขาหมดสัญญาแล้วก็ติดปีกย้ายสังกัดไปแล้ว

ว่าฝ่ายหญิงเนี่ยมีมาปรึกษาเรื่องนี้ก่อนจะไปอยู่บ้างนะ
แล้วก็เชื่อว่าปุ๊กลุ๊กเองก็คิดดีแล้วแหละกับการตัดสินใจครั้งนี้ค่ะ
ตัวไม้เองเนี่ยบอกว่าเขาคงไม่ได้รับผลกระทบอะไรหรอก
บางคนบอกว่าคู่จิ้นไปแล้วตัวเองงานจะดรอปลงหรือเปล่าอะไรยังไงนะคะ
แล้วก็ไม้ก็บอกด้วยว่าสัญญาของเขาเนี่ยยังเหลืออีกหลายปีตามไปไม่ได้จ้า
จากที่เป็นเพื่อนกันมานานนะฮะหลายปีเราเราเชื่อว่า
คือปุ๊กลุ๊กเนี่ยเขาเป็นคนที่คิดอะไรละเอียดมาก
เวลาเขาทำอะไรผมเชื่อว่าที่เขาตัดสินใจเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเขาแล้ว

นะครับเพราะว่าเท่าที่รู้จักกันเนี่ยอย่างที่บอกว่าเมื่อกี้เขาเป็นคนที่คิดอะไรรอบครอบ
นะครับคิดละเอียดมากครับก็ยินดีกับสิ่งที่เขาทุกอย่างนะครับ
มันเป็นธรรมชาติอยู่แล้วครับมีทั้งคนที่เข้าใจคนที่ไม่เข้าใจ
แต่ว่าคือส่วนตัวผมเนี่ยผมเชื่อในการตัดสินใจของปุ๊กลุ๊กอยู่แล้ว
ยังไม่ได้คิดครับเพราะว่าสัญญาก็ยังเหลืออยู่นะครับ
แล้วก็ยังเพิ่งรับละครไปสองเรื่องอยู่กันยาวครับยังโอเคนะครับ

เพื่อนกันก็อยู่คนละช่องได้ผมก็มีเพื่อนอยู่หลายช่อง
ก็เป็นธรรมชาตินะครับคือเราก็ยังเจอกันได้